จากการที่สมาคมนักข่าวบันเทิงได้ตั้งฉายาให้กับดารา

โพสต์ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนค่ะที่นึกถึง
แล้วก็ให้ความน่ารักน่าเอ็นดูกับเธอและครอบครัวมาโดยตลอด
รวมไปถึงให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ด้วยบอกว่า
แนว่าเป็นฉายาที่น่ารักมากนะคะแต่ก็งงเล็กน้อยค่ะว่าฟรีแลนซ์น่ะ

แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอนาคตจากการทำงานในวงการของเธอค่ะ

ถูกต้องขณะที่อีกหนึ่งหนุ่มที่ก็ฉายาค่อนข้างโอเคน่ารัก
เบาๆอยู่เหมือนกันเพราะไม่ คลายมน ก็เบาอยู่เทียบกับแหม คู่ของเขา สิ นะคะ เบาเหรอ เบาเหรอ อะ โอเค
โตโน่ภาคินก็เปิดใจกับไทยรัฐออนไลน์ค่ะว่าเบาใจที่ฉายาปีนี้เนี่ยเบากว่าที่ตัวเองเคยเจอ
แล้วก็ไม่รู้สึกคิดมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่คิดถึงกันด้วย
เรื่องบอกว่าจะเป็นคนดีในสังคมเนี่ยมันยากเย็นซะเหลือเกิน
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเป็นเพลงใหม่ของเขาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะ

แต่ที่ดูจะเยือกเย็นเป็นพิเศษนั่นก็คือนักแสดงสาวแตงโมพัทรธิดาค่ะ

นักข่าวรอกันเลยนะว่าเดี๋ยวแตงโมจะต้องอัพอะไร

เจ้าตัวโพสต์เพียงภาพของตัวเองด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
แล้วก็ไม่ได้กล่าวถึงฉายาของเธอแต่อย่างใด
เป็นอันว่ารับทราบแต่ว่าโมไม่ได้รู้สึกอะไรนะจ๊ะ
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปนะคะดาราที่เป็นขวัญใจนักข่าวบันเทิงมากที่สุด
ถูกนึกถึงถูกตั้งฉายาให้ สี่ ปีซ้อน

เจนี่เทียนโพสุวรรณม่ายสาวพราวเสน่ห์
แล้วบอกว่าเกิดเหตุกับเธอกี่ครั้งจบไม่ลงจริง

ไล่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับฉายาสวยชิ่งสื่อ นั่นเองนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อืมเอ อ
หกค่ะสร้างเสียงฮือหาจากการโชว์ทะเบียนสมรสกับอดีตสามี
อย่างคุณเอ๋ชนสวัสดิ์จนได้รับฉายาแบ๊วฉกทะเบียน
ก่อนจะเป็น Talk of the Town อีกครั้งเมื่อปีที่แล้วนะคะ
กับการเลิกราแบบหม้อข้าวไม่ทันดำมือฉกตกสวรรค์ค่ะ
แต่ว่าระดับตัวแม่เรื่องรักไม่เคยบกพร่องอย่างเธอไม่โสดนานนะคะ
มีทายาทหมื่นล้านเจ้าของธุรกิจกาแฟดังคุณกึ้งเฉลิมชัย
เป็นเพื่อนชายคนสนิทที่รอขยับสถานะจึงคว้าฉายาปีนี้ไป
มือฉกดกกาแฟนั่นเองนะคะ
เป็นเรื่องราวดีคือต้องบอกคุณเจนี่เนี่ยเขาทั้งสวยแล้วก็แบบหุ่นดี